เล่นแต่ละคนที่เป็นโครงสร้างหลักทีมชาติอะ

มันกดกันด้วยการทำงานร่วมกันในคำว่าทีมชาติ

หัวจิตหัวใจวินัยในเรื่องของการที่ทำงานกับทีมชาติ
เดี๋ยวนี้เด็กไทยไม่มีเดี๋ยวก็ติดชุดนี้เดี๋ยวก็ติดยังไงเดี๋ยวเขาก็เรียก
พี่เลยถามว่าเราเข้าข้ามอาเซียนด้วยการที่โกหกตัวเองว่าเราเหนือกว่าเขา

แต่วิธีการเล่นเราไม่ได้องค์ประกอบจะไปต่อยอดที่แข็งแรง สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัตรครับ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐแล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตนะครับ
แขกรับเชิญวันนี้ก็คือโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดอดีตนักเตะกองกลางทีมชาติไทย
แล้วก็อดีตผู้ฝึกสอนทีมชาติชุดเยาวชน
หรือว่าผู้ให้ทัศนะในการถ่ายทอดสดทั้งฟุตบอลไทยแล้วก็บอลนอกด้วย
สิ่งที่พูดคุยกันครับก็คือมุมมองเกี่ยวกับฟุตบอลไทยโดยเฉพาะในระดับเยาวชนครับ
ในฐานะที่โค้ชจุ่นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่คลุกคลีอยู่กับวงการบอลเด็กของเมืองไทยมาอย่างยาวนานแน่นอนแหละครับ
จะมาสะท้อนให้เห็นภาพรวมของโครงสร้างการพัฒนานักเตะเยาวชนไทย
ที่เป็นพื้นฐานสำคัญว่าทำไมถึงยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็น
ไม่รอช้าครับไปพูดคุยกับเขาดีกว่า
โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดครับ
ตอนนี้หลักคือเราเห็นพี่จุนเป็น commentator ของฟุตบอลนอก

เลือกดูคู่ที่มีวิธีการเล่นที่น่าสนใจ
พี่พยายามโฟกัสว่าเอ้ยทำไมที่
โอเค ต้องยอมรับว่าบุรีรัมย์เองเนี่ยเขาเคยลองผิดลองถูกมา
ณเวลานี้พอเขายืนระยะได้ยาวๆเนี่ย

บางครั้งพอได้เปรียบแล้วเล่นเกมรับเต็มตัวอย่างเงี้ย

ทีมที่ยืนระยะได้ยาวๆรักษามาตรฐาน

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือโครงสร้างหลักสำคัญ

เขาเล่นเกมที่ป้องกันเป็นได้เต็มตัว
นี่คือจุดหนึ่งที่ฟุตบอลไทยมันต้องเล่นสไตล์นี้

ที่ผ่านมาเราไม่ได้เก่งแต่เรารู้จักเล่น
แนวทางฟุตบอลไทยอะพี่พอทีมที่เป็นรอง

พวกนี้เขาเล่นแบบไม่ได้ไม่เสียซึ่งว่าเขาไม่ได้
มันก็ทำให้ทีมใหญ่เนี่ยไม่มีพื้นที่จะเล่นในสถานการณ์แบบ

เพราะว่าพวกนี้ คือเขาไม่ขึ้นไปเพสไปอะไรเลย
นี่แหละมันเป็นภัยร้ายไหม
เหมือนกับว่าหลังจากนี้มันจะทำร้ายฟุตบอลไทยของทีมชาติ
เพราะวิธีการเล่นเนี่ยมันทำให้นักเตะทีมใหญ่เนี่ย
เอาบอลเข้าไปในกรอบเร็วเพราะมันมันไม่มีพื้นที่ในการต่อบอล
ไปเสี่ยงไปเสี่ยงเล่นในแดนซ้าย
คุณภาพผู้เล่นที่ทักษะเทคนิคของผู้เล่นจะหายไปเรื่อย

แต่ดีอย่างหนึ่งถ้าเราเจอสถานการณ์ที่ในระดับอาเซียนกับทีมชาติ
เราเจอเหตุการณ์เนี้ยมันก็ได้แบบบางบางจุด
แต่โดยภาพรวมเทคนิคของผู้เล่นพอการสัมผัสบอลน้อย
ข้างในเยอะมันจะทำให้จินตนาการมันลดลงไปเรื่อย

เราจะหยิบผู้เล่นที่สร้างสรรค์โอกาสตรงนั้นมาต่อยอด

มาโน่เองต้องรู้แล้วว่า

คือทีมที่ top form อยู่ในเวลานี้
สหรัฐเองก็ฟอร์มยังไม่รักษา balance ไม่ได้
ตังเองก็รู้ว่าแหละว่าผลงานทีมมันส่งผลกระทบกับฟอร์มการเล่น
พี่เชื่อว่าเรื่องพวกนี้ผู้เล่นเข้าใจกัน
แต่อย่าลืมว่าคนที่เล่นดีในสโมสรบางครั้งไปเล่นกับทีมชาติ

เพราะระบบสโมสรกับทีมชาติแตกต่างกัน

แล้วก็แฟนฟุตบอลก็คงจะมีคำถามเสมอเวลา
โค้ชเรียกตัวนักเตะติดทีมชาติ
บางคนบอกว่าเฮ้ยดูหลีกมาตลอดเลย
อยากให้ไอ้ตัวนี้เล่นดีในลีกดีกับทีม
ไอ้เนี่ยดีเอามารวมกัน

มันจะรู้ว่าผู้เล่นแต่ละคนที่เป็นโครงสร้างหลักทีมชาติ

มันกดกันด้วยการทำงานร่วมกันในคำว่าทีมชาติ
พอผู้เล่นที่สอดแทรกเข้ามาเนี่ย

หรือไม่มีจุดที่ยืนระยะได้ยาวๆเนี่ย

ผู้เล่นจะรู้กันเองว่าคนนี้เล่นกับคนนี้ได้
ใครที่ขึ้นมาติดใหม่ มันจะโดนบีบด้วยสถานการณ์
อย่างบอลโลกใครได้ดูเนี่ยก็เห็นว่าเออทำไมอิหร่านเองโห
ทำไมเจ้าภาพกาต้าที่แชมป์เอเชียดูไม่มีทรงเลย
พวกนี้มันโดนกดกันด้วยคุณภาพจริง
ว่าในแคมป์เนี่ยมันมีเหตุการณ์หลายอย่างว่าการทำงานร่วมกันระหว่างผู้เล่นโครงสร้างหลักกับผู้เล่นที่สอดแทรกเข้ามาเนี่ยจะใช้เวลาจูนขนาดไหน นานแค่ไหนอยู่ที่โค้ชละ อืมซึ่งที่ผ่านมาเท่าที่พี่จุนเคยเผชิญมาด้วย ในนามทีมชาติก็คือเราไม่ค่อยมีเวลา ใช่ใช่
ได้ทำงานเตรียมงานกัน สมัยพี่ทำสิบเก้าปีเนี่ยก็จำได้ว่าก็เวลาไม่ได้เยอะ เอาตรงก็เหมือนกับก็เสี่ยงโชคเอาอะ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอีกคนนึงมาต่อยอดจากเราครับ ครับ อืมใช่

สิ่งแรกที่ต้องเจอแน่ๆคือต้นสังกัด
โอเคเราอาจจะมองว่าทีมที่ได้แชมป์จตุรมิตร
ดึงผู้เล่นตรงนั้นเข้ามาแต่มันคนละอย่างกัน
ศักยภาพของผู้เล่นมันไม่เหมือนสโมสร

พอมาใช้เนี่ยอย่าลืมนะว่า
เขาเรียกว่าคุณภาพในเรื่องของ
พอมาอยู่แคมป์บุคลิกนิสัยพฤติกรรม

การปรับตัวเด็กวัยรุ่นยากมาก

แล้วใช้เวลาเท่าไหร่หนึ่งอาทิตย์ที่จะมาอยู่ร่วมกัน

โครงสร้างหลักเข้ากับคนสร้างหลักได้

คือพฤติกรรมมันจะบอกแม้กระทั่งลงไปเล่นลิงกันเนี่ย

คนนี้เห็นแก่ตัวคนนี้ไม่เคยมีน้ำใจ

กลายว่าอย่างแรกที่โค้ชต้องมาทำในเรื่องในเรื่องของการสร้างทีม

ตอนพี่พี่พยายามจะเอาอาจารย์ที่เป็นเป็นครูเลยอะ

เอาก่อนเข้าแคมป์ก็คือเก็บโทรศัพท์

ทำอะไรให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมีครูนะ

มีครูที่คอยดูแลพฤติกรรมนะ
คอยดูว่าคนนี้เป็นไงนี่นอนใครเป็นยังไงอะไรเงี้ย
สมัยก่อนพวกพี่โดนปลูกฝังอะ

มาดูว่าห้องนี้เปิดแอร์เท่าไหร่หลับจริงไหม

พ่อถึงแม้จะเข้มงวดถุงเท้ารองเท้าขัดไหม

มันจะติดตัวจนเคยชิน
แล้วนอกสนามดีแล้วในสนามมันก็ให้ความร่วมมือกัน

มันจะไม่มีสตาร์ที่เก่งอะ
เก่งโดยที่ทุกคนยอมรับอยู่แล้วใครเป็น star

คือคนที่ทำงานร่วมกันพี่คิดอย่างนั้นนะ
เราทำทีมชาติกันพี่จุนผ่านมาก็รู้
เคยทำเวลาน้อยสุดเท่าไหร่ครับทีมชาติ
คืออย่าลืมว่าการที่มาทำงานสมาคมเรื่องแรก
การขึ้นทะเบียนผู้เล่นมันสำคัญมาก
ผู้เล่นที่เก่งแต่ไม่ขึ้นทะเบียนไม่ทัน
มันหลุดตกไปเยอะ ระบบเราอะโดนโดนโดนกั้นคือ อืม
เรามีโครงสร้างแค่จำกัด เรามีโครงสร้างแค่ ห้าสิบ คน
ในการที่เด็กที่โดนคัดกรองโดยสมาคม
สิบสี่ ปี อะไล่ขึ้นมาปุ๊บเราไปเห็นโครงสร้างเนี้ย ครับ
แต่เด็กที่มีความสามารถโครงสร้างรายชื่อเขาไม่มี

เรื่องนี้มันมันต้องนั่งตั้งคำถามว่าเออโครงสร้างที่คัดมาแล้ว
อย่าลืมว่า ปัจจุบันเนี่ยเขาเก่งไหมเป็นยังไงบ้างใครตามให้
เรื่องนี้พี่เลยตั้งคำถามว่าเฮ้ยบทสุดท้ายอะทำไมเวียดนามเขาถึงดีกว่าเรา
เขามีโครงสร้างแล้วมีแคมป์ทีมชาติ
หรือขับสโมสรมาประกอบร่างได้เขาให้เวลายังไง
แล้วสโมสรยอมรับยังไงว่ามาอยู่แคมป์เขาแล้วพฤติกรรม

ต้องปรับกันทั้งองค์คาพยพนะก็เลยเป็นที่มาที่อะพูดตรงเลยที่คุณเนวินเขา
ออกมาสวดอะรอบหนึ่งแล้วสุดท้ายก็เหมือนกับล่าสุดเนี่ยน่าจะกลายเป็นว่าเอาในเมื่อมันแก้ปัญหาไม่ได้ก็เดี๋ยวบุรีรัมย์ก็รับมาดูแล ก็ดีในส่วนที่พี่บอกถ้าเปิดโอกาสให้เด็กๆหลายๆคนที่

เด็กที่อื่นก็คือต้องพร้อมเข้าพร้อมออก อ่า

โครงสร้างเรามันมันเป็นรอยต่อที่

คือเราต้องใช้วิธีการเดิมเหมือนตอนที่ทรัพยากรเราน้อย
แต่ตอนที่บอลลีกเรายังไม่ได้บูม ยังไม่บูม

ต่อให้เวียดนามเก่งยังไงถ้ามาเทียบสิบเอ็ดตัวเนี่ย
พี่ว่าศักยภาพเด็กไทยเราเทคนิคเอ่ยคุณภาพความสามารถ

แต่การประกอบร่างหรือพอเล่นเป็น passion ในเรื่องของทีม

ความหมายที่พี่พยายามตั้งคำถามกับตัวเองว่า
อะไรที่เรามองว่าอาเซียน
จะพัฒนา หนึ่งวิธีการเล่นเหรอสองผลการแข่งขันเหรอ สามในเรื่องของการ
เขายกรถบัสคันหนึ่งให้กับทีมงานเขา

เขาข้ามอาเซียนในมุมของเรา
เราแตกต่างเราก็ไปเหมือนอาเซียนด้วยกันนี่แหละ อะไรที่เราตั้งคำถามว่าเอ้ยเขาข้ามอาเซียนด้วยเรื่องการจัดการ
พอไปมองวิธีการเล่นเราข้ามอาเซียนด้วยวิธีการเล่น
เราแข็งแกร่งกับทีมที่รู้ว่าจะอยากชนะเรา
ไง อ่าพม่าเวียดนามมาเลสิงคโปร์
เขาอยากชนะเรางั้นแหละใครเจอเราในอาเซียนอะ

แต่เราทำยังไงเราจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้น
มันก็ไปมองเรื่องของวิธีการการแท็กติก
มองเรื่องของผู้เล่นที่เลือกมาเข้ากับระบบที่โค้ชต้องการ
พี่เลยถามว่าเราเข้าข้ามอาเซียนด้วยการที่
โกหกตัวเองว่าเราเหนือกว่าเขาเราชนะหนึ่ง
แต่วิธีการเล่นเราไม่ได้องค์ประกอบจะไปต่อยอดที่แข็งแรง
ญี่ปุ่นทำไมเขาเอาชุดไหนเล่น

เพราะโครงสร้างในผู้เล่นคุณภาพของผู้เล่นที่เข้ามาเขารู้ว่าเลือกมาแล้ว

ไม่มีตัวหลักแต่ระบบเขาแข็งแรง
แต่บทสุดท้ายปัจจัยสำคัญอยู่ที่

คำว่าข้ามอาเซียนในมุมพี่ที่บอก
การจัดการวิธีการเล่นผลการแข่งขัน
อะไรที่เราจะสามารถที่จะมองว่าเราจะข้ามมันได้
สมมติเราอัดฉีดสิบล้านถ้าชนะนัดนี้

ทุกวันนี้ทำเยาวชนน่าจะรู้ดีว่าจริงแล้วอะบางที่ไปสอนฟรีถูกป่ะ
ใช่ครับคือเราเราเรามองว่าเด็กที่ยังมีความสามารถ

มีเส้นทางที่เดินแล้วมีตัวเลือกหรือมีข้อเปรียบเทียบ

ทำไงให้ได้นักเตะหนึ่งคนให้มีเหมือนอุ้มธีราทร
ให้เหมือนเจชนาธิปให้เหมือนธีรศิลป์แดงดา

มันจะมีช่วงเวลาของเขาแล้วเขาเรียนรู้ยังไง

เราอย่ามองว่าโอ้โหนี่เก่งก็เก่งมาตั้งแต่เด็กก็ดิอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เขามีช่วงเวลาเปลี่ยนแปลง

เราเราเอาตรงนี้เป็นแบบอย่างที่ดี
อย่าไปมองแค่บั้นปลายชีวิตที่เขาสำเร็จแล้ว
เพราะเราเราจะตั้งคำถามว่าก็เก่งมาแล้วมาพูดได้
แต่พี่มองว่ารอยต่อที่เขาเดินไปศึกษาเถอะ

มันมีหน้าที่คือไปรักษาคนคนนั้นไว้

เอาขึ้นมามันก็จะมีคนเก่งที่มันเยอะขึ้นรวมกัน

ใช่ครับ ฟุตบอลเด็กนี่มันมันจริงใช่ไหมพี่ถ้ามันแพ้ตั้งแต่รุ่นเด็กๆมาโตมามันก็

โอเคพี่พี่เลยตั้งคำถามว่า

เราปล่อยให้เวลามันเดินไปถึงวันเริ่มทัวร์นาเมนต์

แต่ในสองปีนี้เราทำอะไรกับมัน

เรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มองว่าที่ผ่านมาคือปัญหาของเราที่เราพ่ายแพ้
พี่พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าเด็กไม่อยากแพ้หรอก
คนทำทีมใครเป็นโค้ชก็ไม่อยากแพ้

แต่ใน สอง ปีเนี้เราทำไงให้เขารู้สึกว่า
สิ่งที่ไม่อยากแพ้มันไม่มีคำนี้อยู่แล้ว

เรารอเวลาอย่างเดียวรอเวลาจะกลับไปแก้แค้น
แต่เราไม่สร้างอะไรที่จะเข้าให้รู้ว่าเราจะไม่พ่ายแพ้